คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยความรักที่ไม่สมหวังระหว่างสาวใหญ่กับสาวทอม ไปสารภาพรักกับสาวใหญ่ และเธอปฏิเสธบีบคอทำร้ายแล้วทำไมรู้ไหม ขังตัวสาวใหญ่เนี่ยซึ่งเธอมีลูกด้วยนะเอากุญแจคล้องล็อกข้างนอกห้ามออกไปไหน ใครับ อา ทำไมครับ? คือทอมรักมากแล้วแค้นมาก อย่างเงี้ยเหรอ? ช่แล้วปรากฏไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่ขังเขาไว้ ขโมยเอาทรัพย์สินเงินครับ
เห็นเลยว่าประตูถูกล็อกด้วยแม่กุญแจแน่นหนาเลยแล้วก็ไปตัดแม่กุญแจออก
กู้ภัยช่วยพาสองแม่ลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยคนเป็นแม่คุณสาวใหญ่
คนนี้ชื่อว่านางสาวสมพิษแซ่เจี้ยอายุห้าสิบห้าปีโอ้ยพอมีกู้ภัยไปช่วยเธอดีใจนะ
แต่เธอก็อยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจเธอบอกคนที่ขังเธอกับลูกไว้
ชื่อว่านางสาวจอยอายุสี่สิบปีเป็นสาวทอมเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
สาวธอมคนนี้นางจอยเนี่ยนางสาวจอยมาขอพักอาศัยกับเธอ
แล้วอยู่ดีคือเหมือนกับว่านางสาวจอยมาสารภาพรักกับเธอ
แต่เธอบอกฉันไม่ชอบอะนะหลังจากนั้นสาวธอมบีบคอเธอเลยค่ะ

หลังจากนั้นก็ไปโทรตามลูกสาวบอกมาอยู่เป็นเพื่อนแม่หน่อยเถอะ
ตอนที่เธอกับลูกสาวนอนหลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
สะดุ้งตื่นปรากฏเอ้าประตูเปิดไม่ได้แล้วถูกล็อกจากข้างนอก
และมารู้อีกทีมือถือเงินสด หกพัน บาทหายไปเรียบค่ะ
เมื่อวานเขาบีบคอป้า

แฟนก็ไม่ใช่มันชอบแต่ป้าไม่ชอบมันมันรุ่นน้องมันสี่สิบเอง
ว่ามาดูประตูล็อกเรียบร้อยอาเสร็จไปดูสตังค์ในเก๊ะ ทั้งหมดเกือบหกพันเพราะมันรู้ว่าป้าต้องจ่ายค่าบ้านวันนี้ดูแต่มันเจาะจงจะเอาวันนี้ด้วยเนี่ย คือเขาได้
สินไปด้วยใช่ไหมครับ เงินหกพันโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง โอ้ยป้าสมพิษเห็นใจเลยนะบ่นเลยบอกว่าเงินที่เอาไปต้องมาจ่ายค่าเช่าบ้านวันนี้ด้วยอีก
อะ เออแล้วป้าไม่ชอบป้าบอกรุ่นน้องโอ้ยมันคบกันแบบพี่แบบน้องกันดีกว่าตำรวจบอกเดี๋ยว อ้าว
ให้แจ้งความดีกว่านะ เอาผิดอืม ครับดูสิฮะ คุณผู้ชมรักที่